แต่ดิฉันเนี่ยขายตอนตีห้า ตื่นมาจุดเตาเนี่ยตั้งแต่เที่ยงคืนเพราะอะไร
เมื่อคืนฝนตก ถ่านมันชื้นค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยไหม
จะได้รู้ว่าพรุ่งนี้จะต้องตื่นกี่โมงมาขายของนะคะ
จากภาพถ่ายดาวเทียมตรงนี้จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนที่อาจจะนะอาจจะทำให้เกิดฝนได้
บริเวณภาคเหนือแต่ดูแล้ว เอ๊ะหรืออาจจะไม่ใช่ฝน
อาจจะเป็นแค่ความชื้นที่ทำให้เกิดทะเลหมอกในพื้นที่ภาคเหนือ
ดีใจด้วยนะรีบตื่นขึ้นมาแล้วก็รีบบึงรถไปเลยนะคะ

ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้เขาบอกฝนมันจะลดลง
แต่ภาคใต้ยังอยู่นะปัจจัยอะไรนะคะที่ทำให้ฝนลดลง
ปัจจัยก็คือโอ้ยลมมรสุมประจำฤดูเขาอ่อนกำลังลงค่ะ
พออ่อนกำลังลงแบบนี้ฝนก็ลดลงตามมาแต่อย่าเพิ่งชะล่าใจนะ
เดี๋ยวปลายสัปดาห์นี้สุดสัปดาห์นี้เดี๋ยวเขาจะกลับมาใหม่นะคะ
จะเห็นว่าจุดเล็กมันเคลื่อนตัวช้า
เคลื่อนตัวช้านี่แสดงว่าลมเขาอ่อนกำลังลงเดินทางช้าลง
หอบความชื้นเข้าสู่แผ่นดินหอบฝนเข้าสู่แผ่นดินได้น้อยลงช่วงนี้นะคะ
เพราะฝนลดน้อยลงตรวจสอบตามช่วงเวลา
ตอนเช้าไม่เห็นมีฝนเลยอะฝนน้อยมากเลยนะคะ
แต่เขาจะมีเมฆก่อตัวขึ้นมาช่วงประมาณเที่ยงจนถึงบ่าย
มันจะอึมครึมอึมครึมมืดเทาหน่อยนะ
แต่ยังไม่เป็นฝนนะคะฝนจะมาช่วงไหน
มาช่วงเย็นเย็นจนถึงค่ำค่ะอุ้ยแต่ว่าเป็นฝนน้อยมากค่ะ
ฝนตกแบบมาไวไปไวด้วยพอฝนน้อยคลื่นก็ต่ำตามไปด้วย
โอ้โหทะเลอันดามันอ๋อเฉพาะวันนี้เท่านั้นแหละ
คลื่นลดน้อยลงนะคะรวมถึงฝนด้วย
แต่ว่าสุดสัปดาห์นี้นะใครที่จะไปเที่ยวภาคใต้
อาจจะต้องรำคาญหน่อยฝนมาค่ะ
อาจจะนอนอาบแดดไม่ค่อยสนุกเจอแต่ฝนนะคะ
ทีนี้ความร้อนวันนี้พอฝนลดความร้อนมันก็เพิ่มขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็ภาคกลาง
วันนี้ร้อนตับแลบหน่อยนะคะสาวทั้งหลายจ๋า
กร่มนะเวลาออกไปทานอาหารเที่ยงนะคะ
รวมถึงทาครีมกันแดดด้วย
ช่วงนี้ฝนตกลงมาสภาพป่าสมบูรณ์มาก
และตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของป่าคือ นกเงือกค่ะ
นี่คือนกเงือกและเป็นภาพที่เกิดขึ้นปัจจุบันในประเทศไทย
ชื่อยาวนิดนึงนะคะนกเงือกกรามช้างปากเรียบ
เขาบินอบพยพมาอยู่ที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งระยะนาศักดิ์
มาเป็นพันตัวเลยมาเกาะอยู่ตามยอดไม้ช่วงเย็นจนถึงค่ำ

บอกว่าไม่เคยเห็นนกเงือกฝูงใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
นกเงือกเป็นตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของป่านะคะ
ป่าไหนมีนกเงือกแสดงว่าสมบูรณ์มาก
นอกจากนกเงือกแล้วเต่าตะหนุก็เป็นตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของ
พื้นที่ท้องทะเลจุดนั้นเช่นเดียวกัน
นี่คือเต่าตะหนุที่เขาคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมขึ้นมาที่แหลมสน
หาดแหลมสนบนเกาะอาดังจังหวัดสตูนค่ะ
มาวางไข่เจ้าหน้าที่ตามไปเลยนะ
เดินตามไปเลยนับได้ทั้งหมดเจ็ดสิบสองฟอง
และขึ้นมาเป็นครั้งที่สี่ค่ะ

เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะขนย้ายไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
ให้เขาฟักตัวแล้วค่อยปล่อยลงสู่ทะเลต่อไปค่ะ
นูเทลล่าเนยกรอบฝอยทองช็อกโกแลตกล้วย

อร่อยนะ อร่อยนะอย่าลืมนะ
พูดอยู่ตั้งนานไม่เห็นมีแขกสักคนเลย
ต้องพูดต่อไปแล้วเดี๋ยวฉันดิฉันขออนุญาต
ไปวอร์มปากวอร์มลิ้นก่อนนะคะ
จะได้ เรียกลูกค้าได้